ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยตกออกตกใจ
รีบรุดไปบ้านที่เกิดเหตุที่เขาแจ้งไว้แบบนี้
บอกว่างูเหลือมบุกเข้าบ้านและกินเด็กไปแล้ว
คุณผู้ชมกู้ภัยรีบเข้าไปเลย
ตกออกตกใจยังไงให้ไปดูกันนะฮะ
มันกินอะไรมาอิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันนอนอยู่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว มันกินอะไรมาเนี่ย

โอ้โหเนี่ยตอนไปลากเอางูออกมานะฮะ

ตอนได้รับแจ้งมาได้รับแจ้งว่าไงรู้ไหมคุณ
งูกินเด็ก งูกินเด็กมาช่วยหน่อย
เกิดเหตุการณ์งูกินเด็กอยู่ที่บ้านนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรีก็เลยรีบรุดมาที่เกิดเหตุ
ตกออกตกใจกลัวว่ามันกินเด็กจริงหรือเปล่านะครับ
ก็เลยไปค้นหาเจองูเหลือมขนาดใหญ่ยาวสี่เมตร
รอบตัวมันสามสิบเซนติเมตรนะคุณ

โอ้โหตกใจตกลงในท้องมัน
เป็นอะไรอะ คือเด็กหรือเปล่านะครับ
คือเหตุการณ์นี้นะฮะคนที่แจ้งไปก็คือนางวันนารุ่งเรืองอายุสี่สิบสามปี
บ้านเธออยู่ในพื้นที่หมู่แปดซอยสุขสวัสดิ์ตำบลตลิ่งชัน
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้ง ก็รีบแจ้งกู้ภัยต่อ
และอย่างที่บอกไปผู้ใหญ่บ้านนะคุยกับนักข่าวบอกโอ้โหตอนแรกนะ
ที่รับแจ้งมาผมยังตกใจเลย
พ่อก็ได้ยินบอกว่างูมันกินเด็ก
ผมก็เลยรีบรุดมาที่เกิดเหตุนะครับ
พอคล้องคองูได้จับงูออกมาได้
งูมันก็แรงเยอะเหมือนกันนะฮะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
แล้วก็ถามนางวันนาคนในครอบครัวบอกว่าตกลงมันกินอะไรเข้าไป
นางวันนาบอกว่าไม่รู้มันกินอะไรเข้าไปแต่มันไม่ได้กินเด็ก
อ้าวแล้วตอนแรกบอกว่างูกินเด็กก็ตกใจนะ
ตอนที่ฉันแจ้งเนี่ยฉันแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกว่างูมันบุกเข้าบ้าน

แต่คงแบบว่าด้วยความตื่นเต้นอะไรสักอย่าง
ไม่ว่าตื่นเต้นของคนแจ้งหรือว่าตื่นเต้นของผู้ใหญ่บ้าน
สารมันก็เลยสารเลยเพี้ยน
กลายเป็นว่างูกินเด็กงูกินเด็กนะฮะทีนี้โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ

เพราะว่ามันไม่ได้ป่องขนาดที่ว่าจะมีเด็กไปแบบอยู่หนึ่งคน

คุณแล้วดูสภาพรอบบ้านเห็นไหมต้นมงต้นไม้เยอะ
บางทีพอต้นไม้มันขึ้นรกงู

อนะฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งครับ
อีกเหตุหนึ่งนะฮะก็คือ

งูมันซ่อนอยู่ในตัวถังรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าสีน้ำเงินคันนี้นะครับ
แล้วก็ต้องจอดเลยจอดทิ้งไว้บนถนนเทศบาลสี่
ใกล้วัดแก่งขนุนที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเลย
ทีนี้ฮะก็ต้องแจ้งกู้ภัยหรือว่าช่าง
คือเวลาถ้าเป็นงูตัวเล็กนะ

งูตัวเล็กเนี่ยมันเลื้อยมันมุดไปอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะฮะ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการก็ค่อยแล้วฮะ
ค่อยจ้องค่อยส่องไปดูอยู่ตรงนี้

เพราะมันเลื้อยขึ้นไปอยู่ตรงไดสตาร์ทไงคุณ

ผู้เชี่ยวชาญก็ค่อยเลยค่อยเลยว่าจะแกะจะแงะออกมาทางไหนดี
ไปส่องด้านหน้าเพื่อจะดูด้านหลังไปส่องด้านหลัง
เพื่อจะเอามันออกมาด้านหน้าอย่างนี้คุณดูสิ
สุดท้ายนะเอาออกมาได้ใช้เวลา สามสิบ นาที
มันเป็นลูกงูนี่ครับ
แต่มันก็ตัวไม่ใช่สั้นนะ
ตัวยาวเป็นเมตรเลยลูกงูเหลือมจ้า
แม่ไปไหนปล่อยให้มาขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวอย่างนี้

ลูกงูจะแม่งูจะพ่องูก็น่ากลัวหมดอะค่ะ
เออนะครับคือเจ้าของรถคือคุณพี่ขวัญชัยนะเขาบอกว่า
ตอนที่ขี่รถอยู่มาถึงหน้าสี่แยกไฟแดงเนี่ย
รู้สึกเหมือนมีอะไรมันเลื้อยผ่านขาวูบขึ้นไปนะ
ปรากฏว่าโอ้โหงูมันขดอยู่ที่พักเท้าตกใจมากเลยฮะ
ตั้งสติได้นะครับก็นี่ยกขาขึ้น
เบี่ยงรถเข้าข้างทางรีบกระโดดลงจากรถเลย

ก็มองไม่เห็นแล้วล่ะนะฮะจนกระทั่งกู้ภัยมาเจอแบบนี้

หมายเลขทะเบียนของรถจักรยานยนต์คันนี้
กไก่จจสระบุรี
งูสองงูนะตัวหนึ่งใหญ่บิ๊กบึ้มเลยตัวนี้เล็กนิดนึง ถูกต้องแต่ก็ทำเอา